ส่วนวันนี้นะคะเรื่องของน้องอินนัทนิชาที่เสียชีวิตที่บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เราก็ส่งทีมข่าวไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ทั้งที่โรงพยาบาลที่ทางครอบครัวไปรับศพของน้อง
ไปที่วัดที่มีการรดน้ำศพ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณบินบรรลือฤทธิ์ที่ถือว่า
ใกล้ชิดกับน้องอินบอกรู้จักกับน้องมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เคยเตือนน้องเรื่องของการขับรถเร็วก็ออกมาให้ข้อมูลรายละเอียดเยอะเลย
เกี่ยวกับช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
รวมถึงพูดถึงคนสุดท้าย
ที่ได้คุยโทรศัพท์กับน้องอินก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ก็คือสาวหล่อคนสนิทของน้องอินนั่นเองนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้ในทุกประเด็นข่าวเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่จะให้ฟังเสียงคุณบินที่บอกเล่าเรื่องราวให้ฟังเต็มเลยนะครับ ใช่ค่ะ
มันแทบจะคลายข้อสงสัยได้ทีเดียวว่า
คืนวันนั้นน้องอินขับรถไปไหนแล้วทำไมไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าไปดูบรรยากาศวันนี้กันก่อนนะครับ
บรรยากาศที่ ครอบครัวนะครับแล้วก็ ทางญาติญาตินะครับ
เดินทางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วังศิษย์นะครับ
ไปรับศพน้องอินออกมานะครับ
โดยคุณแม่คือนางรัฐดาอุตวัฒน์นะครับแม่ของน้องอิน
หรือว่านางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการี
พร้อมกับญาติแล้วก็เพื่อนชายคนสนิทที่ชื่อว่าเบลนะครับ
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วังศิษย์

พร้อมกับเดินทางไปอันเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกฝั่งขาออก เส้นทางต่างระดับบางปะอินก่อนถึงสะพานข้ามทางรถไฟเชียงรากนะครับ คุณแม่ก็ยังมีอาการโศกเศร้าอยู่นะฮะที่เดินทางไปเมื่อเช้านะครับ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไป
ก็บอกสั้นกับนักข่าวที่ไปทำข่าวนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลย
ต้องกินยานอนหลับไม่งั้นไม่ได้พักผ่อนนะครับ

คุณแม่บอกว่าจะไม่ขอผ่าชนะสูตรอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่อยากจะรู้สาเหตุอะไรอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะนะฮะ
ไม่อยากให้ลูกสาวต้องมีอาการเจ็บปวดอีกครับ
หลังจากนั้นนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา
ร่างของน้องอินก็ถูกบรรจุใส่รถ
แล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
เพื่อไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับ
โดยมีพระสงฆ์หนึ่งรูปเป็นผู้นำในการประกอบพิธี
ระหว่างทางคุณแม่ก็โปรยเหรียญไปด้วยนะครับ
ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมตามความเชื่อ
แล้วก็เรียกชื่อของน้องอินไปด้วยตลอดทางเลยนะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะหลังจากที่ทางคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องอิน
ใช้เวลาอยู่สักประมาณห้านาทีคุณภาคภูมิ
คือคุณแม่ก็เรียกชื่อน้องอินเหมือนกับเรียกให้ขึ้นรถกลับไปกับคุณแม่ด้วย
แล้วก็ตำรวจก็ลงพื้นที่นะคะไปตรวจดูหลักฐานที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คือชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้คุณภาคภูมิครับ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เขาว่ากันว่ามีความอาถรรพ์ที่จุดนั้น
คือคนมักจะเล่าให้ฟังว่าเห็นเป็นเงาคนดำ
เดินอยู่ข้างทางที่บริเวณนั้นนะคะ
แล้วบางคนบอกว่าเหมือนมีเงาดำวิ่งตัดหน้ารถบ่อย
รถก็เลยเกิดอุบัติเหตุที่จุดตรงนั้นเนี่ยบ่อย
นอกจากความอาถรรพ์แล้วเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปลองขับรถดู
ตรงจุดนั้นเลย เอาในหลักวิทยาศาสตร์
หลักวิทยาศาสตร์ด้วยว่าถ้าขับเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นยังไง
ถ้าขับความเร็วเกินกว่านั้นจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าจุดนั้นมันเป็นเหมือนทางมันไม่เรียบ
พอมันขึ้นขึ้นทางที่มันเนินนิดนึงพอมันลงมาอย่างนี้มันมันเหวี่ยงไง
ขับเร็วมันยิ่งเหวี่ยงมันทรงตัวยาก
แต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุกันก่อนนะคะ
ทางคุณแม่แล้วก็เพื่อนชายคนสนิทของน้องอินนะคะ
ไปที่ถนนหมายเลขเก้าหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้าตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดนี้เป็นจุดเกิดเหตุแล้วค่ะ ทางคุณแม่ก็ลงมาจากรถที่บรรทุกร่างของน้องอินมา
สีหน้าก็เรียบเฉยนะคะ มีพระภิกษุสงฆ์มาด้วยหนึ่งรูปแล้วก็นำสายสิญจน์
โยงพาดจากรถที่บรรทุกร่างน้องอิน ไปที่ต้นก้ามปูจุดที่รถพุ่งไปชนนะคะ ครับ
พระก็สวดมนต์ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณ นำเงินแปดบาทวางไว้ที่โคนต้นก้ามปูตามความเชื่อนะคะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณห้านาทีหลังจากนั้นก็กลับขึ้นรถกันไป
คุณแม่ก็เรียกน้องอินนะคะเรียกชื่อน้องอิน ให้น้องอินขึ้นรถตามไปด้วย

ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย

สี วิญญาณเล่ร่อนทั้งหลาย

มาขออนุญาต จุดธูปบอกกล่าว
เพื่อเชิญดวงวิญญาณ ของนาง

นักวิชาเชิดชูบุพการี ขอให้
ชื่ออะไรลูกอะ ขอให้นางสาว

ตามพระคุณเจ้า
ตามรถ ตามร่าง ตาม
ญาติพี่น้องณโอกาส
นี้ด้วยเถิด เอา
ปักที่กระถางธูป ช่วยได้อยู่ อานิจจว

ทวยจันยิเตสังโวป
สโมสุโคเอาไปตาม

หลังจากที่ทำพิธีตามความเชื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ
ในมุมของทางตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหมือนกัน
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ครับ
ก็ไปตรวจดูสภาพรถแล้วก็รถที่จอดอยู่
ก็คืออยู่ที่สพบังปะอินสาขาเชียงรากน้อยนะคะ
ก็คือรถที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดูที่จุดเกิดเหตุด้วย

นี่ค่ะคือก็ต้องพยายามหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์รองผู้บังคับการตำรวจ
เบื้องต้นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาวัดระยะทางค่ะ
จากจุดที่รถถลายตกข้างทาง
จนไปถึงที่ต้นกล้ามปู่
ความห่างตรงนี้อยู่ที่สี่สิบสามเมตร
แล้วก็ตรวจวัดร่องรอยที่ต้นกล้ามปู
เพื่อตัดประเด็นการที่รถถูกเฉียวชน
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆนะคะ
ที่คาดว่ารถของน้องอินวิ่งผ่านมาก็เดี๋ยวจะย้อนดูไปว่าผ่านเส้นทางตรงไหนยังไงบ้าง
ประเด็นอื่นที่เหลือยังไม่ตัดทิ้งนะคะแล้วก็จะเรียกเพื่อนของน้องอินมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนโทรศัพท์มือถือของน้องอินที่หายไปตอนนี้กำลังหาอยู่นะคะ
แล้วก็ดูข้อมูลว่าคุยกับใครอะไรยังไงบ้างคาดว่าตกอยู่ในรถล่ะค่ะที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็ประสานกรมทางหลวงด้วยให้มาปรับปรุงผิวถนนในจุดนี้
เพราะถือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งด้วยนะคะในจุดนี้ค่ะ น่าจะหมุนในช่วงนี้แต่แต่หญ้าในช่วงนู้นดูแล้วไม่น่าจะหมุนสักเท่าไหร่อาจอาจพอพอลงถึงจะรู้สึกตัว
ตัวแต่เวลากับความเร็วเนี่ยมันจะเร็วมากใช่ครับใช่ครับมันจะเร็วมาก นะครับข้อสันนิษฐานของเราก็คือว่ามารู้ตัวมันก็จะใกล้ถึงตรงนี้แล้วพอเริ่มเบรกปุ๊บมันก็จะหมุนหมุนปุ๊บก็ตัวก็มากระแทก แต่ถ้าพ้นต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากกว่านี้
พอเจอต้นไม้พอดีฮะพอหมุนแล้วเจอกับต้นไม้ปะทะกับต้นไม้
แล้วก็แรงเหวี่ยงก็รถจะไปตกตรงด้านนู้นด้วยด้วยแรงรถนะซึ่งมาด้วยความแรงแล้วก็ทำให้กระเด็นต่อไป
ส่วน ล้อหน้าทั้งสองล้อหลุดเป็นยวง หลุดออกมาเป็นยวงเลยทั้งสองทั้งสองล้อ
แล้วก็กระจายไปหมดนะสังเกตมีเศษของรถเนี่ยแตกกระจายไปทั่วนะฮะ
จากข้อเท็จจริงเนี่ยในคืนนั้นเนี่ยจากพัทยามาเนี่ย
ผมว่าก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เราก็คิดว่าหนึ่งง่วงนะสองส่วนเรื่องของเมาสุราหรือไม่
ก็ต้องรอผลการตรวจนะครับว่ามีแอลกอฮอลอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วก็ขับรถมาด้วยความเร็วแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ข้อเท็จจริงก็คือว่า
น้องอินมาที่หมายวิทยาเนี่ยมาบ้านใครอืม
บ้านเพื่อนบ้านญาติบ้านพ่อหรือบ้านใครณเวลานี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์
ว่าหากน้องอินมาบ้านไหนเนี่ยช่วยให้ข้อที่จริงกับพนักงานสอบสวนหน่อย
นะครับเราจะได้ทำการสืบสวนสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงให้มาก
กว่านี้ครับ โทรศัพท์ของน้องเราเจอหรือยังคะท่านรอง ตอนนี้ยังไม่เจอฮะ เดี๋ยวเราเรากำลังรอกองพิสูจน์หลักฐานซึ่งตรวจ
ตรวจรถอยู่ที่สพบางปะอินนะครับเดี๋ยวถ้าที่นั่นไม่เจอ
หลังจากที่ทำการกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
เราจะค้นหาในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องน้องอินไปหาใครเนี่ย
เดี๋ยวฟังคุณบินนะฮะอีกสักครู่หนึ่งเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลย
แล้วก็เรื่องการผ่าพิสูจน์คุณแม่ก็บอกแล้วว่าไม่อยากผ่าแล้วนะครับ
ไม่อยากทราบอะไรแล้วนะครับเรื่องถุงลมนิรภัยจุดด้านหน้าไม่ทำงานเนี่ยตำรวจบอกว่า
เขาจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาเพื่อจะมาวิเคราะห์ดูสาเหตุตรงนี้อย่าง
อย่างละเอียดชัดเจนด้วย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ไปสำรวจจุดเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
พบว่าจากจุดเกิดเหตุที่ห่างไปประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
มีสะพานข้ามคลองวังแตง
บริเวณคอสะพานมีลักษณะสูงกว่าพื้นถนนนะครับ

นี่ขนาดมากันแบบปกตินะ คือรถจะเสียการควบคุมเลยแหละ
มันจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวากินเลนด้านข้างทันทีนะครับ
คนขับก็ต้องคอยระวังให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มีรถที่มาจากทางหลวงหมายเลขสามสี่
มาจากปฐุมธานีบางประหันจะมาบรรจบกันด้วยพื้นถนนก็ไม่ราบเรียบนะครับ
อุบัติเหตุส่วนมากก็เกิดจากพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบ
การขับรถพอไม่รู้ทางไม่คุ้นชินมาเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ย

เพราะว่ารักษณะของถนนเองแล้วก็เนี่ยครับอย่างรถใหญ่เนี่ย
คืออยู่คือหักแซงขึ้นก็คือแซงขึ้นไปเลนขวาเลย
ถ้าไม่มีตำรวจอะไรดูแลส่วนมากรถใหญ่คือจะวิ่งขวาตลอด
แล้วทำให้รถเล็กเนี่ยบางทีตามตัวรถใหญ่มาออกมาก็คือ
ทิ่มกับท้ายรถใหญ่อีกทีหนึ่งจะเป็นลักษณะนั้นฝั่ง
สองฝั่งนี่รู้สึกจะจะหลายศพแล้วครับเท่าที่เท่าที่รับแจ้งมาติดภายในก็มี
ก็คือไม่ได้ลงข้างทางคือชนท้ายกันบนสะพานอย่างเงี้บนสะพานนี้เลยครับ
เพราะว่ารักษณะของถนนเองแล้วก็
แล้วก็เพื่อให้เห็นให้ชัดเจนนะครับ
เอาในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์ในการขับรถเส้นนี้เลย
นี่คือรถของทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับท่านผู้ชมครับ

เป็นรถยนต์ที่เราทดลองขับในจุดเกิดเหตุเลย
จุดที่ก่อนจะถึงจุดที่น้องอินประสบอุบัติเหตุ
ชนต้นกล้ามปูแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
ที่เป็นจุดสะพานข้ามคลองวังแตงเนี่ย
ซึ่งเป็นสะพานปูนความยาวประมาณสิบเมตร
คอสะพานไม่เรียบไม่เสมอกับพื้นผิวถนน

จุดนี้คาดว่าจะเป็นจุดที่ทำให้รถของน้องอินเสียหลัก

ครั้งแรกทีมข่าวของเราลองทดสอบที่ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พบว่าเมื่อรถแล่นผ่านสะพานมีการลอยตัวเล็กน้อย
การบังคับควบคุมรถก็ยังคงพอทำได้ตามปกติ

เราลองครั้งที่สองนะคุณเขียนมาสอน
เอาเกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือแบบขับเร็วเลย
ปรากฏว่าเมื่อรถแล่นผ่านสะพานจุดที่มีปัญหาเนี่ยนะ
พบว่าล้อหน้าเนี่ยมันลอยเลย
ลอยตัวขึ้นไปเลยทั้งขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย
รู้สึกถึงการเสียการควบคุมได้เลยนะครับ
ทีมข่าวของเราคนที่ทดสอบขับรถนะครับ

บอกว่าการทดสอบครั้งแรกยังสามารถควบคุมได้
ไม่ค่อยพบความผิดปกติมากนัก
แต่ครั้งที่สอง รู้สึกได้เลยว่าการควบคุมรถมีการเปลี่ยนแปลงและก็ค่อนข้างเป็นอันตราย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนขับรถที่ยังขับรถไม่แข็ง

ตอนที่ทดสอบครั้งแรก เก้าสิบ กิโลเมตร

พวกแขว่งตอนช่วงตอนลงนิดหน่อย
ก็สามารถควบคุมรถได้ง่าย

จะมีอาการ ตอนขึ้นก็จะมีอาการแบบ ลอยๆหน่อยๆแล้วก็ตอนลงก็จะจะมีอาการแกว่งแกว่ง แกว่งมากหน่อย
ช่วงตอนลงมันจะมีช่วงยุบตัวเยอะแล้วก็คนที่ไม่ชินหรือว่าคนที่แบบว่าตกใจก็จะอาจจะเสียการควบคุมรถได้
ย้อนกลับมาตอนนั้นพวงมาลัยที่ครั้งที่ทดสอบครั้งที่สองตอนนั้นพวงมาลัยเป็นยังไงสั่นมากน้อยขนาดไหน
พวงมาลัยก็ สั่นมากไหมก็ก็สั่นพอสมควรนะครับก็ไม่ถึงกับควบคุมไม่ได้นะครับ
ในความคิดเราที่เราเราก็ขับรถมานานมากแล้วแล้วไปมาหลายที่เราคิดว่ามันค่อนข้างอันตรายไหม
อันตรายไหมยิ่งยิ่งอันตรายครับเพราะฝนตกมันก็อันตรายอยู่แล้วแล้วก็บางทีเราไม่ชินทางด้วย
ไปเจอเหตุสถานการณ์แบบนี้ด้วยบางทีก็ อาจจะตกใจและ บางที คอสะพานหรือว่าอะไรอาจจะมีแอ่งน้ำ
บางทีลงไปอาจก็อาจจะทำให้เสียหลักได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ เนี่ยค่ะ
พอมันเป็นสะพานแล้วทางมันไม่เรียบคอสะพานมันมันไม่สมูทอะ มันก็จะอันตรายยิ่งถ้าขับเร็วก็จะยิ่งอันตราย ใช่
จากหลักทางวิทยาศาสตร์ในการทดลองขับรถนะคะก็มีเรื่องของความเชื่อนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
คือมีชาวบ้านเขาเล่าให้กู้ภัยฟังนะว่าจุดตรงเนี้ยเขาเห็นเป็นเหมือนแบบ
เงาดำอยู่ข้างทางบ้างล่ะวิ่งตัดหน้ารถบ้างล่ะ
ลองฟังอาสาที่เขาเคยไปดูแลเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้นะคะ
ก็จะเห็นเป็น ลักษณะเหมือนเงาดำบ้าง
คืออยู่อยู่ก็คืออยู่ข้างทางอะไรลักษณะนั้นนะครับคือบางทีก็มีสิ่งเหมือนกับว่า
อะไรแวบตัดหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องแบบ
เป็นสิ่งลี้ลับอะไรขนาดนั้นแต่คือเล่าให้ฟังลักษณะเป็นแบบว่า
เหมือนเป็นเงาดำอะไรขนาดนี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ครับ
ที่ผมบอกอะมันก็คือสิ่งเล่นลับมันก็มีอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนเคย
คือต้องยอมรับตรงนี้ครับว่ามันอาจจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล
หรือว่าใครใช้ถนนเส้นนี้ ก็ให้ใช้ความระวังนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ครับอย่าไปตกใจ แล้ววันนี้นะคะ
กระแสโซเชียลกำลังพูดถึงอาถรรพ์เลขเจ็ดคุณภาคภูมิ เป็นยังไงฮะ
คือน้องอินเนี่ยเขาก็มีสินค้าเป็นของตัวเอง
เป็นครีมบำรุงผิวเป็นเหมือนเป็นซีอีโอเลยนะ
ครีมบำรุงผิวแล้วก็ขายของล็อตสุดท้ายเนี่ยเจ็ดมีนาคม
อืมน้องอินเสียชีวิตเจ็ดเมษายนตามรายงานข่าวตอนแรกเนี่ย
บอกว่าประมาณเจ็ดนาฬิกาก็เป็นเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างนี้ค่ะ
นี่โพสต์สุดท้ายเนี่ยโพสต์สุดท้ายคือเจ็ดมีนาคม
บอกว่าอะไรนะจะบอกว่านี่เป็นล็อตสุดท้ายแล้วเหมือนเป็นลางอะไรอย่างนี้เหรอ?
ใช่แล้วพอเอาเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามตัวเนี่ยมารวมกัน
ได้ยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับอายุของน้องอิน ถ้านับปีเกิดเนี่ยจะอายุยี่สิบเอ็ด
เขาก็เลยบอกว่าเลขเจ็ดทางโหราศาสตร์คือการเดินทาง
เหมือนกับน้องอินก็คงเดินทางไปบนสวรรค์แล้ว
ก็เป็นความเชื่อที่เขาก็พูดถึงกันนะครับ
ส่วนศพของน้องอินนะครับท่านผู้ชมครับครอบครัวก็ได้เคลื่อนศพมา
บำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนาก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวันนะครับ
ที่วัดราชสิงหอนบรรยากาศวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ
มีพิธีรดน้ำศพด้วยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับหลังจากที่ทำพิธีเชิญวิญญาณ
เรียบร้อยแล้วนะครับครอบครัวก็นำศพของน้องอินมาตั้งรถน้ำศพที่วัดราชสิงหอน
ซึ่งอยู่ที่ย่านเจริญกรุงนะครับก็ใกล้กับบ้านพักที่อยู่ที่ถนนจันทร์นะครับ
บรรยากาศก็ โศกเศร้าแล้วครับเพราะว่า ครอบครัวญาติเพื่อนดารานักแสดง
ก็เดินทางกันมาหลายท่านนะครับ มีนักแสดงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องอินนะครับ
บอกว่าก็น้องอินเนี่ยรักแม่มากทำทุกอย่างเพื่อแม่โดยตลอดนะครับ
ปกติก็จะไปไหนด้วยกันแหละแต่วันนั้นที่ไปดูคอนเสิร์ตพัทยาไม่ได้ไปด้วย
ยังได้บอกนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุก็สอบถามไปยังเพื่อนที่ไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยากับน้องอินนะฮะ
เพื่อนก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องอินบอกว่าคือมาถึงที่พักแล้วนะประมาณตีหนึ่งเนี่ยนะครับ
เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งหลังจากคอนเสิร์ตเสร็จแล้วน้องอินบอกว่า พ่อโทรมาตาม
จะไปหาพ่อที่ยุธยา แต่ความจริงแล้วข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวจะต้องฟังจากคุณบินอีกทีหนึ่งนะครับ

ว่าให้ให้กลับตอนนี้เลยแต่เตยบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับให้อยู่พักก่อนสักตีห้าอะไรเงี้ยค่อยกลับกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยเหมือนขับรถไปเลยพอเตยเข้าห้องน้ำเขาก็ขับรถไปเลย ไปอยุธยา อันนี้ไปไหน
ไปไปงานอะไรไหม เห็นเขาบอกไปงานครบรอบคุณย่าค่ะ ก็คือวันที่ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็คือ คือวันที่เจ็ดใช่ก็คือพอเขาเที่ยวพอเขาเหมือนฟังคอน
เสิร์ตเสร็จเขาก็ไปเลย ขับรถออกไปเลยไปอยุธยา เพื่อที่จะไปงานไปงาน จากที่ฟังจากเตยก็คือเตยบอกว่าเพื่อจะไปงานเพราะพ่อบอกว่าตามให้ไปงานครอบครัวค่ะ ก็เลยรีบออกไป ใช่รีบออกไปอีหนูต้องไปตอนนี้เลยไม่ได้ต้องไปตอนนี้
นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่น้องอินบอกกับเพื่อนในคืนวันนั้นเพื่อจะรีบเดินทางจะไปอยุธยาหลังจากดูคอนเสิร์ตที่พัทยาเสร็จนะฮะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าตอนที่คุณแม่คุยกับน้องอินทางไลน์ น้องอินบอกว่าตอนนั้นถึงคอนโดถึงที่พักแล้ว
ใช่คุณแม่บอกคุยตอนเวลาประมาณสักตีหนึ่งสิบเจ็ดนาที
ใช่ประมาณช่วงนั้นนะครับ แต่คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ บอกว่าตอนนี้ทราบหมดแล้วว่ารายละเอียดในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตกลงน้องเบลน้องเบลเพื่อนชายคนสนิทเนี่ยคืออดีตแฟน แต่ตอนนี้น้องอินมี เพื่อนสนิทอีกคนนึงนะครับเป็นทอมสาวเป็นเพื่อนคนสนิทคนใหม่นะครับ
ซึ่งในคืนวันนั้นเนี่ยก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต น้องอินกำลังจะเดินทางไปหา เพื่อนสนิทที่เป็นสาวทอมคนนี้ที่อยุธยา เดี๋ยวฟังที่คุณบินเล่าให้ฟังนะครับ
แล้ววันนั้นที่อยู่พัทยา น้องอิน ก็โทรมาหา น้องไทม์ บอกว่าเบื่อมากที่พัทยา จะไปหาไทม์ได้ไหม
ก็คือแต่ถามเขาก็บอกว่าถ้าเที่ยงคืนไปแล้วไม่ต้องมาแล้วมันดึกเกินไป
แต่น้องยินบอกว่า พัทยาจากพัทยาไปอยุธยาเนี่ย ถามถามว่าประมาณกี่กิโล เราทางบอกประมาณสองร้อยกว่า

กิโลนี้ขับแค่ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ซึ่งถามเองเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยจะมีสามชั่วโมง
เพราะว่าถ้าคุยกันวันนั้นคือสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มถ้าคุณจะมาจากพัทยามาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็ไม่ให้มา
แต่ด้วยความที่ว่า น้องอินก็อยากจะเจอน้องไทม์ แล้วก็มาบอกว่า ตอนที่น้องอินออกจากพัทยาน่าจะประมาณสักห้าทุ่มกว่า
แต่บอกกับไทม์ว่าออกมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่รู้ว่ายังไม่ออกมา ประมาณสัก เกือบตีสอง น้องอินยังไม่ถึงอยุธยาเลย
แต่บอกกับไทม์ว่าอีกประมาณ ห้าสิบ กิโลจะถึงอยุธยา แล้วไทม์ก็บอกว่าตอนนี้อยุธยาฝนตกหนักมาก
ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วไม่ต้องมาแล้วให้ตีรถกลับกรุงเทพเลยว่ามันมันฝนตกแล้วมันอันตรายมาบอกจะถึงแล้วถ้ามาแล้วยังไงก็ต้องขอเจอ
บอกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วค่อยคุยกัน
ก็วางสายไปประมาณสองนาที

จนกระทั่งน้องทามก็ไม่ได้โทรตาม
ตีสามโทรมาไม่มีการติดต่อ

ก็ไม่มีการติดต่ออะไรทั้งนั้นแล้ว

แน่นอนว่าน้องอินต้องเสียชีวิตประมาณตอนประมาณตีสามกว่า
ตอนที่น้องทามโทรมาถามว่าถึงหรือยัง

ตีสี่ก็โทรทุกอย่างโทรหมดจนกระทั่งไม่ไหวแล้วคิดว่าน้องอินคง งอนแล้วกลับไปนอนแล้วจนกระทั่งมารู้ข่าวอีกที

น่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณช่วงตีสามกว่า ใช่ค่ะ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตอนประมาณเจ็ดโมงเช้า

ร่างของน้องคือเย็นแข็งไปหมดแล้วอะค่ะ
ก็น่าจะเสียชีวิตก่อนหน้านี้สักสองสามชั่วโมง

โดยตามร่างกายแทบไม่มีบาดแผลอะไรเลย

กู้ภัยบอกว่าพอจับดูเนี่ย

กระแทกเข้าไปหนักที่สุดคือกระโหลกศีรษะ

ก็น้องทามก็มาที่งานศพในวันนี้ด้วยนะครับ

คือน้องอินไม่ได้กินเหล้านะไม่ได้เมาแล้วขับ
ไม่ได้ง่วงนอนด้วยตอนคุยก็ยังปกติดี

คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะรีบขับแล้วฝนตกหนัก

อันนี้ก็แล้วแต่ตำรวจนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีรดน้ำศพแล้ว

ไปแล้วนะครับแล้วจะเคลื่อนย้ายไปตั้ง

สวดพระอภิษฐรรมศพในเวลาสิบเก้านาฬิกา

เป็นเวลาสามวันด้วยกันคืนนี้เป็นคืนแรก
คุณบินบรือฤทธิ์ ก็จะเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับและจะประกอบพิธีชาปนกิจศพวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะฮะ
แล้วก็มีรายงานบอกว่าระหว่างที่มีการฟังพระสวดนะคะมีเพื่อนสนิทของน้องอินน้องแบมอะค่ะ
อยู่ดีก็สั่นหายใจไม่ออก

ต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ

เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีนั่งแล้วก็สั่นหมดเลยเนี่ยค่ะ

งานสวดพระอภิษฐรรมศพในคืนแรก

หลังจากที่รู้ว่าน้องอินเสียชีวิตเนี่ย
ก็ไปที่สพบังปะอินไปทำเรื่องคดี

แล้วก็กลับบ้านครับพอถึงบ้าน
แม่ก็พูดขึ้นมาบอกว่าน้องอิน

มาเข้าบ้านแม่บอกพอพูดเสร็จ

คือเหมือนกับลูกมารออยู่ที่บ้านแล้วคุณแม่บอก
รู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วก็มี

อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยน้องยังเป็นห่วงแม่อยู่

ก่อนหน้านี้นะคะแม่ก็เลยบอกว่า

ร่างของน้องอินในโรงศพ

ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะให้ไปอยู่สวรรค์

หลานยังเด็กอะค่ะเด็กก็ไม่รู้เรื่อง

อยู่หน้าบ้านครับเนี่ยนี่คือคุณแม่

เดี๋ยวหลังจากนี้คุณแม่อาจจะบวชชีพรามนะคะ

ก็จะนำอัฐิไปลอยอังคารที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
ลองฟังเสียงคุณแม่น้องอินค่ะ เพื่อไปดูน้อง ตอนนี้ก็มันกระทันหันนะมันก็ไม่ยังไม่มีเวลา
เลยอะตอนนี้ก็มีแต่ว่าเปิดประตูเข้าบ้านขนลุกสู้เลย ขนนี่ลุก นานมากเข้าไปในบ้านก็ยังเป็นอยู่ รู้สึกรู้สึกได้เลยค่ะมันไม่ได้เป็นปกตินะคะ น้องน้องเชื่อว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว รู้สึกได้ใช่ไหม คือเชื่อว่า
ก็พอดีหลานหลานที่เป็นลูกของพี่สาวนะคะ
เขาก็มีเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ไปถามพระอาจารย์ที่แบบเก่งเก่งอะ
อาจารย์เขาคุยกับน้องเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว
พอดีวันนั้นแม่ไปที่สอนอเพื่อจะไปดู
ไปสอนอทำเรื่องแล้วก็จะไปแวะที่ จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปที่ โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เพื่อไปดูน้อง
คือน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านเพราะพระท่านบอกมันสวนกัน
แล้วเสร็จก็แม่กลับบ้านไป
กลับบ้านไปแล้วก็ญาติที่อยู่ ติดติดกับบ้านแม่
เขาจะมีหลานตัวเล็กเขาบอกว่าเด็กมันก็วิ่งไปตรงประตู
ก็บอกอาอินมาอาอินมาอาอินมาคือคือคือบ้านเขาอะ
ตรงที่เด็กอยู่นั่นเป็นห้องรับแขกไง
ก็ติดประตูมุ้งรวดอยู่แล้วพอดีมีคนเขาเปิดประตู
จะเอารถออกแล้วเขาก็วิ่งไปพอดีในห้องนั้นอะ
มันติดกล้องวงจรแต่ว่า เขาติดไว้ธรรมดานี่แหละ
เพื่อที่จะดูลูกเขาว่า ดูเด็กไงเดี๋ยวมันโซนเดี๋ยวมันอะไร
พอดีแม่เขากำลังจะเดินหันหลังไปที่ครัวลูกก็วิ่งไปที่ประตู
ไออินมาไออินมาเสร็จแม่ว่าอะไรนะ แม่เขาก็มา เออออก้าอะไรนะ
อินมาอย่างเงี้ยคืออาจจะตอนนั้นเข้าไปแล้วไม่เจอแม่หรือเปล่า
ไม่รู้แล้วเขามาบ้านญาติซึ่งอยู่ติดกันอะไรอย่างนี้
แม่ไม่รู้นะอันนี้คือ ก็รู้สึกว่า
อืมแม่ก็มีความรู้สึกว่าน้องจะต้องมาหาแม่จริงจริงอะ
แล้วแม่ก็เลยพอพอออกจากบ้านนั้นมาทีแรกแม่ยังไม่ได้เข้าบ้านตัวเองนะ
ไปบ้านนั้นก่อนแล้วก็เลยเข้ามาที่บ้านตัวเองก็เลยเรียกน้องอินน้องอิน
แม่มาแล้วนะเข้ามาบ้านเราเลยมาบ้านเราเลยก็เหมือนพูดเรียกลูกเข้าบ้าน
แล้วพอเปิดประตูเข้าไปแล้วพอแม่พูดแล้วขนแม่ก็ลุกเลย
มันลุกตั้งนานเนี่ยขนมันลุก แบบนั้นจนแม่เปิดประตูในบ้าน
ไม่ได้ลุกแป๊บเดียวนะแล้วคืนนั้นอากาศก็อยู่ก็เย็นมากอะค่ะ

คิดว่ายังอยู่แต่ก็เขาก็เขาก็บอกพระอาจารย์เหมือนกันว่าเขาเป็นห่วงแม่
แต่ว่าพระอาจารย์ท่านบอกมา
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องอินนะคะ
คือคนที่ต้องการกำลังใจมากที่สุดในขณะนี้นะครับ ใช่ค่ะ